ล่าสุดวันนี้ค่ะมีรายชื่อดาราติดเพิ่มอีกสองคนนะคะ
คนแรกเป็นนางเอกละครช่องเจ็ดสีนะคะคุณเปรี้ยวค่ะ

เธอก็เลยติดมาจากเพื่อนแล้วก็มีอีกคนนึงคือนางเอกละครสงครามนางงามนะคะ
หญิงหญิงสรุชาก็คาดว่าน่าจะติดโควิดจากสนามแข่งรถ
พีรเซอร์กิตที่จังหวัดพัทยาในวันที่สองเมษายน
รวมถึงล่าสุดเลยโอ้โหตอนนี้เป็นไวรัลมาก นคร ค่ะ
นาคอมชวนชื่นก็ติดโควิดสิบเก้าไปด้วยนะคะ
คิดว่าน่าจะเป็นวันที่ไปอัดรายการวันที่หกหรือไม่ก็เจ็ดเมษายน
ถ่ายรายการกับคุณบอลเชิญยิ้มแล้วก็คุณแจ๊สชวนชื่น
และรายนั้นมีพิธีกรก็คือรายการนั้นเนี่ย

ซึ่งรายชื่อที่อ่านมาติดโควิดหมดแล้วนักคอมก็ติดด้วยนะคะ
ซึ่งถ้านับจากวันแรกเลยที่คุณสแตมนักร้องที่ออกมาบอกว่าตัวเองติดโควิดเนี่ย
ตั้งแต่วันนั้นหกเมษายนจนถึงวันนี้สิบสามเมษายนหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น
มีดารานักแสดงศิลปินที่เป็นที่รู้จักติดโควิดไปยี่สิบคนแล้วค่ะนี่ค่ะหนึ่งสัปดาห์ติดไปขนาดนี้อะนี่ยังไม่รวมแบบเพื่อนเขาครอบครัวหรืออะไรอีกนะคะ
สำหรับกรณีของนครชวนชื่นอันนี้ครอบครัวค่อนข้างเป็นห่วงหนักเลย
เพราะว่านครเนี่ยอายุอนามหกสิบสามแล้วนะ
เห็นแกร่าเริงร่าเริงแบบนั้นเนี่ยหกสิบสามปีแล้ว
แกก็มีโรคประจำตัวหลายโรคนะคะทั้งเบาหวานโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
ต้องกินยาสลายริ่มเลือดตลอดเมื่อเช้าเนี่ยมีรถโรงพยาบาลมารับตัวไปรักษาแล้ว
แต่ว่าลูกสาวค่ะคุณไอ้นพัชรินก็เป็นห่วงมาก
เพราะปกติพ่อเป็นคนเงียบแล้วก็ไม่เคยเล่นโซเชียล
โทรศัพท์ก็ไม่มีไลน์ไม่มีแอปพลิเคชันอะไรเลย
โทรเข้าโทรออกได้อย่างเดียวกลัวพ่อจะเหงาอะค่ะ
ช่วงบ่ายวันนี้ อย่างที่บอกว่าเป็นไวรัลคือพี่หนุ่มกัญชัย
ค่ะ ก็โทรไปสัมภาษณ์นครกลางรายการ ตั้งแต่รู้ข่าวว่านครติดก็ถามว่าอ้าว ค่ะ
อยากฝากอะไรถึงแฟนไหม นักคอมเขาจะมีวลีเด็ดอยู่ ประโยคนึง
ลองฟังหน่อยดีไหมคะถึงกับพี่หนุ่มนี่คือหัวเราะแบบหงายหลังพิงเก้าอี้แบบนี้เลยอะ
คุณหมงคุณหมอที่ร่วมรายการคือขำก๊ากกันไปหมด
คุณเพิ่มนครยังสู้กับมันได้อยู่

ขอบคุณครับนคร ค่ะ
ยังสู้ พี่หนุ่มถึงกับต้องถอดเฟสชิลมาเช็ดน้ำตา
เป็นคำที่เวลานักคอมเล่นตลกก็จะใช้คำนี้ไง

ของแกที่เขาพูดเป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะ
ส่วนตลกคนดังอีกคนนึงนะคะคุณแจ๊สชวนชื่นค่ะกลางดึกเมื่อคืนนี้ไลฟ์ทาง เฟซบุ๊ก สิบสี่ นาทีอัปเดตอาการป่วยค่ะ
โดยคุณแจ๊สบอกว่าอยู่โรงพยาบาลมาสามวันแล้วทรมานมากเลยเป็นไข้ปวดตัวแสบคอคัดจมูกไอหนัก
ต้องนอนปิดแอร์ใส่เสื้อกันหนาวห่มผ้าก็ยังคงหนาวยังปวดตัวอยู่
โชคดีคุณบอลเชิญยิ้มกับนครไม่มีอาการแบบแจ๊สคุณแจ๊สบอกด้วยนะคะว่าโควิดนี่มันน่ากลัวจริงนะ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยออกไปซื้อของมาตุนด้วยบ้านอย่างเดียวเลยไม่ต้องออกไปไหนกัน
อันนี้ฝากบอกสำหรับคนที่ยังไม่ติดแล้วก็อยากให้ระวังตัว
ที่เห็นบางทีเวลาออกรายการกันแล้วมีการกัดกัดจิกจิกกันนอนร้องไห้ทุกคืนเลยนะ
ใส่เสื้อกันหนาวเนี่ยโคตรหนาเลยห่มผ้าด้วย แม่งยังหนาวเลย
มันประสาทเสียไปกับคนรอบข้าง

มันฟุ้งไม่หมดใครไม่เป็นไม่รู้เลยนะ

ทั้งๆที่มันเหลือใครเนี่ยแต่มันไม่เหลือใคร

เขายังไม่รู้สึกเจ็บปวด ได้ยินมาว่านะ
ค่อมแกก็กลัวผีเหมือนกัน อ๋อ มาก มากเขาต้อง แล้ว
ถึงมีคนนอนเป็นเพื่อนแต่แต่ก็เขาก็คงคิดว่า

พูดวลีของเขาออกอากาศได้ด้วย ทุกคน เป็นห่วง พ่อ ทุกคนแบบรักพ่อมากแล้วเราก็ไม่คิดว่าแบบ พ่อจะมีแฟนคลับหรือว่าคนที่แบบเป็นห่วงพ่อเยอะมากๆๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ย คือเราเหมือนแฟชั่นเนาะ อืม
ค่ะลูกสาวยังตกใจว่าพูดคำนั้นออกอากาศได้ด้วยเหรอ
คือหลายคนฟังก็แวบแรกสะดุ้งก่อน
หลังจากนั้นก็คือขำไม่หยุดเลยแหละ อะทีนี้ไล่เรียงกันนิดนึงนะคะ

เพราะว่าเคสของศิลปินดาราที่ไปร่วมอัดรายการ
คือดูในภาพนะคุณผู้ชมตอนนี้คนในภาพเนี้ย
มีสี่คนแล้วที่ติดโควิดสิบเก้าไล่ไปตั้งแต่คุณบอลเชิญยิ้ม
คุณแจ๊สชวนชื่นคุณวิลลี่แมอินทอชซึ่งเป็นพิธีกรรายการ
แล้วก็นครชวนชื่นติดโควิดสิบเก้ากันหมดแล้วคือคนแถวบนนะคะ

คนแถวบนนะยังเหลือเนี่ยคุณนายที่ยังรอผลการตรวจอยู่
ทีนี้มาดูแถวล่างที่เขาบอกว่าจับตามองกัน
ไข่มุกน้องออนแล้วก็น้องจีจี้รอผลตรวจพรุ่งนี้อยู่นะคะ
คือผลตรวจรอบแรกตรวจกันออกมาแล้วล่ะผลเป็นลบ
แต่ทั้งรายการแถวบนติดกันไปเกือบหมดแล้ว
แถวล่างเขาก็หวั่นแล้วก็มันก็มีเคสของดาราหลายคนที่
ไปตรวจรอบแรกผลเป็นลบ
แต่สุดท้ายไปตรวจรอบสองรอบสามสุดท้ายผลเป็นบวก
ก็เลยมีการไปตรวจย้ำกันอีกรอบหนึ่งอะนะคะ
อะสำหรับใครที่รู้สึกว่าตอนนี้ฉันเริ่มอยู่ไม่สุขแล้ว
สุขภาพกายอาจจะยังไม่เป็นไรแต่สุขภาพใจตอนนี้ไม่ไหวจริง

ถ้าต้องการติดต่อไปที่น้องแต้วได้เลยนะคะ
จากที่การเป็นการคุยกันเล่นเรื่องของการเป็นธิดารอดโควิดใช่ไหม

จริงตอนแรกนึกว่าน้องแต้ว พูด เล่น ไง และในโอกาสนี้
ทำจริงๆ เหรียญแต้วอะค่ะ เหรียญน้อง แต้ว แล้วก็มีกิจกรรมดีๆ นะคะที่จะมา
เหรียญแต้วนัทพรเป็นเจ้าแม่นาคีรุ่นวีรสตรีต้านโควิด
เนื้อใหม่เสี่ยงครบหกรอบรอดทุกรอบนะคะ
แต้วบอกว่าอะไหนก็ไหนแล้วทำจริงเลยละกัน
แต่ว่าน้องแต้วไม่ได้ทำออกมาเป็นสร้อยคอนะ
น้องแต้วทำเป็นกริปต๊อกอะค่ะกริปท็อกที่มันเอาไว้แปะหลังโทรศัพท์มือถือ
ให้มันดึงได้หดได้เวลาถือเนี่ยมันจะถือสบาย
กรอบแบบนี้เลยมาพร้อมกับสายเชือกที่คล้องคอได้ด้วย
อันนี้น้องแต้วทำเองเลยนะน้องบอกว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ
รุ่นแรกผลิตแค่หนึ่งร้อยชิ้นราคาสามร้อยแปดสิบบาท
เปิดให้พรีออเดอร์วันนี้จนถึงหกโมงเย็นอันนี้หมดเวลาพรีออเดอร์ไปแล้ว
ได้ข่าวมาว่าเต็มตั้งแต่ก่อนหกโมงเย็นอีก
ทยอยจัดส่งถึงบ้านยี่สิบเมษายนนะคะ
ใครจองกริปท็อกไม่ทันไม่เป็นไรแต้วมีสติ๊กเกอร์ให้จ้ะ ค่ะ
แต้วทำสติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะคะราคาหกสิบบาทค่ะ
เธอบอกว่าพกติดตัวไว้เพื่อความอุ่นใจ
เราตอนแรกเห็นก็นึกว่าล้อเล่น เลยให้โทรไปเช็คที่ผู้จัดการส่วนตัว ใช่

ผู้จัดการบอกเรื่องจริงแต้วทำจริงแต่ต้องบอกแบบนี้นะคะ
เพราะรายได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่าสติ๊กเกอร์หรือว่าค่ากริปต๊อกเนี่ยนะคะ
แต้วบอกว่าจะเอารายได้ทั้งหมดแบบไม่หักค่าใช้จ่ายไปมอบให้สถาบันบำราชนราดูน
และมูลนิธิรามาธิบดีในโครงการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ
อย่างที่บอกไม่ถึงหกโมงเย็นได้ข่าวว่ายอดสั่งจองธิดานาคีเต็มหมดแล้วนะ
สงสัยได้มีรอบสองรอบสามแน่เลย ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรอะไรที่ทำแล้วสบายใจไม่ได้เดือดร้อนใครเนาะ